ธุรกิจคอมมูนิตี้มอลล์ที่พัทยา
พัทยาทุกคนก็แบบรู้อยู่แล้วเป็นเมืองท่องเที่ยว
แล้วก็มีการแข่งขันกันสูงมากด้วยนะคะ
เราจะไปทำความรู้จักไปเจาะลึกคอมมูนิตี้มอลมิโมซ่าพัทยา
ที่เรียกว่านำคอนเซ็ปต์ชนบทสไตล์ยุโรปมาเป็นเอกลักษณ์
แล้วก็สร้างเสน่ห์ดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวไทย
แล้วก็ชาวต่างชาติมาท่องเที่ยวมากทีเดียวนะคะ
ตามคุณชดารัฐโภคธนวัฒน์ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ community mall ที่จำลองสถาปัตยกรรมแบบยุโรปสุดโรแมนติก
พร้อมพูดคุยกับผู้บริหารว่าเขามีแนวคิดในการดำเนินธุรกิจ
พร้อมสร้างมิโมซ่าให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ที่นักท่องเที่ยวชื่นชมอย่างไร เราจะตามไปหาคำตอบกันค่ะ
ตึกหลากสีสันจำลองสถาปัตยกรรมยุโรปในยุคเรเนซองส์

เมืองชนบทใกล้ชายแดนประเทศฝรั่งเศสและเยอรมัน
แต่เราไม่ต้องไปไกลขนาดนั้นค่ะ

มาให้เราเที่ยวชมกันได้อย่างใกล้ชิด
เมืองกอมาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่
ติดอันดับ top สิบ เมืองที่โรแมนติกที่สุดในโลก

แล้วก็รูปทรงของอาคารสถาปัตยกรรม
ก็จะเป็นรูปรูปรูปทรงที่เป็นแนวผสม
ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศส
อิตาลี

เป็นเหมือนลูกผสมหลายๆประเทศรวมเข้าด้วยกัน
ก็เลยเป็นเป็นจุดขายที่เป็นจุดขายที่มีเสน่ห์ของเมืองกอมา
เราก็เลยจำลองจากกอมาจริงเนี่ยเอามาไว้ที่เนี่ยค่ะ
แล้วก็เราตั้งชื่อว่า
มิโมซาพัทยาเป็นเมืองแห่งความรัก
มิโมซ่าแบ่งพื้นที่ออกเป็นโซนร้านค้า

มีตั้งแต่ร้านขายของฝากร้านขายเสื้อผ้า
ร้านอาหาร ร้านไอศครีม ร้านนวดแผนไทย
รวมแล้วประมาณ ห้าสิบ กว่าร้านค้าค่ะ
ที่เราสามารถเข้าไปเดินเล่นถ่ายรูปกับภาพสามมิติ
เหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในสถานที่จริง
โซนนี้บอกเลยว่าถูกใจวัยรุ่นสุดๆค่ะ
โซนสุดท้ายเป็นพื้นที่สวนสัตว์ค่ะ

มีกิจกรรมให้อาหารปลามังกร
แค่เรายื่นคันเบ็ดไปบริเวณเหนือน้ำ
เจ้าปลาก็จะกระโดดขึ้นมางับทันทีเลยค่ะ
หรือใครอยากจะให้อาหารนกถ่ายภาพถ่ายเซลฟี่
ก็ตามอัธยาศัยได้เต็มที่เลยค่ะ
กิจกรรมในนี้ทั่วๆไปก็จะเป็น
แล้วแต่ว่าลูกค้าจะชอบในในส่วนของแพ็กเกจใดนะฮะ
อย่างทัวร์ที่นี่ที่เข้ามาเที่ยวที่นี่
ก็จะเป็นลักษณะคือผูกแพ็กเกจ
เจ้าของธุรกิจจึงตัดสินใจกู้สินเชื่อกับทางธนาคารกรุงเทพ
มาเป็นเวลา สี่ ปีแล้วค่ะ
พี่เป็นเจ้าของกิจการโรงแรม

ธนาคารกรุงเทพก็ให้พี่นิกกี้มาเนี่ยโลนกู้ครั้งแรกเลยนะฮะ
ถือว่าเป็นกู้ที่เยอะมากที่สุดในชีวิต
ก็คือ เจ็ดสิบ ล้านบาทกับธนาคารกรุงเทพ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ต่อยอด

การการโลนที่ธนาคารมอบความไว้วางใจให้กับเราก็มีมากขึ้น
นักท่องเที่ยวส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาติค่ะ
มีทั้งชาวจีน รัสเซีย อาหรับ
ซึ่งผู้บริหารบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ตอนนี้กำลังวางแผนทำการตลาด

ช่วงหลังมานี้นิยมเดินทางมาเที่ยวพัทยากันมากขึ้น
การจะดึงดูดนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ต้องทำอย่างไร
ที่ปรึกษาและผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรม

ตลาดท่องเที่ยวเนี่ยเป็นตลาดที่ซับซ้อนมากนะครับ

นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมิโมซาต้องเริ่มตรงนี้ก่อน
ว่าเราจับตลาดกลุ่มไหน
หรือขึ้นมาเองแบบมีเงินนะฮะ

ที่หลากหลายออกไปต้องการความสะดวกสบาย

เราไม่มีทางทำอย่างอื่นได้นอกจากไปคุยกับทัวร์เขา

ถ้าเราเป็นสถานที่เราเป็นเจ้าบ้าน

เราก็ต้องมีการพัฒนาให้มันตอบโจทย์กับกลุ่มนั้น
ท่ามกลางกระแสการท่องเที่ยวในเมืองพัทยา
ซึ่งเต็มไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวมากมาย

ในการทำธุรกิจสถานที่ท่องเที่ยว
มิโมซ่าจึงจัดการแสดงแสงสีเสียง
ในทุกวันช่วงเย็นจนถึงค่ำค่ะ
เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ช่วยสร้างเอกลักษณ์สร้างเสน่ห์
และดึงดูดนักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัย
ให้ยังคงอยากมาเที่ยวชมคอมมูนิตี้มอร์
ในคอนเซปต์เมืองแห่งความรักแห่งนี้ค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน